จังหวัดสมุทรปราการตรวจสอบเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตผ้าขนหนูภายในซอยสุขสวัสดิ์ แปดสิบสี่
ตำบลในคลองบางปลากด จึงได้ประสานรถดับเพลิงกว่าสิบคันนะคะ
ได้ฉีดน้ำสกัดไฟที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง ในที่เกิดเหตุเป็นโกดังค่ะ
มีตู้คอนเทนเนอร์วางเรียงซ้อนกันอยู่ สิบห้า ตู้ ภายในบรรจุผ้าเพื่อรอจัดส่งให้ลูกค้า
เจ้าหน้าที่ก็พยายามฉีดน้ำสกัดไฟบริเวณชั้นสองไม่ให้ลุกลามนะคะ
แต่ว่ากองผ้าขนหนูที่รอการผลิตถือว่าเป็นเชื้อไฟอย่างดีค่ะ
ทำให้ไฟนั้นลามไปยังชั้นสามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ
เพลิงยังไม่สงบจึงได้ประสานขอรถดับเพลิงจากกรุงเทพเข้าช่วยอีกทางค่ะ
นายสงวนโชคชัยชรินอายุ เจ็ดสิบ ปีเจ้าของโรงงานเล่านะคะว่า
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาเลิกงานของพนักงานกะดึก ซึ่งทุกคนกำลังเตรียมตัวเก็บของกลับบ้าน
ระหว่างนั้นค่ะมีคนเห็นไฟลุกไหม้ออกมาจากด้านหลังของตู้คอนเทนเนอร์
ใกล้ห้องเก็บม้วนผ้าจึงได้ช่วยกันนำถังสารเคมีไปดับ
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ
เบื้องต้นตำรวจห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนสาเหตุไฟไหม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ค่าเสียหายนะคะคาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ